แต่เรื่องนี้เศร้า เรื่องนี้เศร้าในวันลอยกระทง
ผัวกับเมีย ไปลอยกระทงด้วยกัน เออ

ผัวเนี่ยไม่ชอบคนเยอะ
ก็เลยไม่ได้ไปในที่ที่เขาจัดสถานที่ไว้ให้
ไปลอยตรงนี้ครับ ไปลอยตรงลักษณะเป็นประตูน้ำ

คุณผู้ชมฮะ จังหวะก้มลอย
กระโดดตามครับเมียกระโดดตามไปคว้ามือเอาไว้

จุดเกิดเหตุอยู่หน้าบานประตูระบายน้ำพระนารายครับ
คลองระพีพัฒน์อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมประดาน้ำเจ้าพระยางมหานายประจักษ์จันกระจ่างอายุห้าสิบเอ็ดปี
ท่านตกลงไปในน้ำตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ค้นหามีนางพัชรีจันกระจ่างอายุสี่สิบสี่ปี
ภรรยาของนายประจักษ์นั่งร้องไห้มองไปที่คลองในตลอดเวลาเลยครับ
นางพัชรีท่านนี้ฮะขวามือนี้เล่าบอกว่า
เลิกงานสามีชวนไปลอยกระทง ตอนแรกก็ว่าจะไปกันจุดที่เจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้
คุณผู้ชมครับ ข่าวนี้นะคุณผู้ชมมันมีทั้งอุทาหรณ์และมีทั้งความสูญเสีย
เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้คนแน่นสามีไม่ชอบไปคนเยอะ ก็เลยพาไปกันไปจุดนี้ครับ
แล้วตอนที่เอากระทงลงไปลอยสามีลื่นถลายตกตุ้มลงไปฮะ
ยื่นมือไปช่วยยื่นมือไปช่วยตกลงไปอีกคนนึง
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าทางมันชัน ตั้งสติได้รีบเอื้อมมือไปคว้าสามีก่อน
เพราะสามีว่ายน้ำไม่เป็นครับคุณผู้ชม บริเวณดังกล่าวเป็นประตูระบายน้ำ
แล้วน้ำมันไหลแรงอะซัดเธอกับสามีคราวนี้ไปอยู่กลางคลองแล้ว
แบบแบบที่เรือไปอยู่น่ะ ไปอยู่กลางคลองแล้ว ตอนนั้นยังประคองกันอยู่เลยนะ
แต่ต่างคนต่างถลึงตัวต่างคนต่างพยายามพยุงตัว
ปรากฏว่า จะหมดแรงแล้วครับทั้งคู่จะหมดแล้ว
สามีเธอบอกว่าสามีตัดสินใจปล่อยมือจากเธอแล้วจมหายลงไปใต้น้ำครับคุณผู้ชม
โอ้โห ส่วนเธอเนี่ยลอยไปติดอยู่ริมฝั่งนะครับ
จึงโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ค้นหาอยู่หลายชั่วโมงจนเที่ยงคืน
เมื่อไหร่เขาจะหากันต่อผมบอกแล้วนะข่าวนี้เนี่ย
มีทั้งอุทาหรณ์มีทั้งเรื่องของความสูญเสียอุทาหรณ์คืออะไร
คือผมเข้าใจนะผมก็ไม่ชอบคนเยอะ ครับ
ถ้าคนที่บ้านชวนจะไปไหนที่คนเยอะ

ผมไม่ชอบผมก็เข้าใจพี่ผู้ชาย

แต่ลักษณะของเรื่องแบบนี้งานแบบนี้

ถ้าไปอยู่ตรงที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย
คือมีคนคอยช่วยนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมบอกอุทาหรณ์
ส่วนความสูญเสียพวกเราเสียใจด้วยจริงครับ
ขอให้เจอพี่เขาเร็วครับ ค่ะ